ผลพวงต่อเนื่องสำหรับฝนที่มันโปรยปลายลงมาเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้ถนนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริคัน

เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังค่ะ

แบบนี้นะคะนี่เป็นวินาทีเกิดอุบัติเหตุ
ทะเบียนก็คือกไก่คควาย สี่ห้าหกแปด ป้ายอำนาจเจริญนะคะ
เสียหลักแหกโค้งบริเวณถนนเพชรเกษม
ช่วงทางโค้งอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริคัน

ช่วงทางโค้งตรงนี้ส่งผลให้รถคันดังกล่าวเสียหลัก
แล้วก็หมุนติ้วแล้วก็พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าแบบเมื่อสักครู่
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรบางสะพาน
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพเทศบาลตำบลร่อนทอง

ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุพบว่ามีคนคือติดอยู่ในรถหนึ่งคน
ก็คือนางสาวพัชราพรอิงบารมีอายุสามสิบสามปี
เธอคนนี้เป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญ
เธอเป็นคนขับรถคันดังกล่าวนะคะ
แต่เคราะห์ดีค่ะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เธอไม่ได้รับอันตราย
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่พอลงพื้นที่ไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเอาล่ะช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถได้แล้ว

เคลียร์รถออกจากจุดดังกล่าวแล้วมีการทำความสะอาดพื้นผิวจราจร
เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นเขาสามารถใช้ถนนได้ตามปกติ
คนที่ประสบเหตุก็คือนางสาวพัชราพรบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากจังหวัดอำนาจเจริญมุ่งหน้าไปที่จังหวัดภูเก็ต
ระหว่างทางเนี่ยก็คือมีฝนตกหนักฝนโปรยปลายมาตลอดแล้วค่ะ
เธอขับรถมาด้วยความเร็วคือใช้ความเร็วสักประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งแล้วก็ไม่ชินเส้นทางด้วยนะคะ
พอเป็นทางโค้งปุ๊บขับมา๑๑๐ ๑๒๐แตะเบรกไม่ทัน
แตะเบรกทันก็อาจจะสะบัดได้เพราะว่าถนนมันลื่น
พอขับมาถึงจุดนี้ปุ๊บเธอบอกว่าเธอเบรกไม่ทันแล้ว
รถเสียหลักลื่นถลายไม่สามารถควบคุมรถได้
ก่อนที่รถจะหมุนไปชนกับขอบทางแล้วก็พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเคราะห์ดีนะคะคุณผู้ชมนี่ต้องถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
เธอบอกว่าเธอคาดเข็มขัดนิรภัยก็เลยทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ส่วนเรื่องของมาตรการการดูแลประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน
นายสุพศเสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบคิริคัน
บอกว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นคือเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยนะคะ
โดยเฉพาะหากมีฝนตกจะทำให้พื้นถนนมันลื่น
ประกอบกับรถที่ขับมาส่วนใหญ่ก็จะใช้ความเร็วคือ
ต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็เลยมีการทำป้ายเตือนและมีการตีเส้นจราจรแบบนูน
เพื่อเตือนคนขับรถบอกว่าถ้าถึงจุดนี้คุณช่วยลดความเร็วนะ
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะก็มีการเตือนกันมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นป้ายไม่ว่าจะเป็นเส้นนูนแบ่งพื้นผิวกันทางถนน
แล้วก็มีการบอกว่าให้เพิ่มความระมัดระวัง
แต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ
หนึ่งเดือนเกิดอุบัติเหตุจุดนี้จุดเดียวสิบครั้งแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะฝนตกถนนลื่นนี่คือมันต้องกะระยะเพิ่มเติมนะ
ทั้งเรื่องความเร็วต้องลดลงมากะระยะสำหรับการเบรก
เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเบรกเหมือนกับเวลาถนนมันแห้งได้
คือสภาพอากาศมันไม่ได้อยู่ในสภาวะปกตินะคะ